ดูปฏิบัติการเคยได้ยินไหมฮะงมเข็มในมหาสมุทร
เคยได้ยินใช่ไหมมันยากโขมากเลย ยากมาก
คราวนี้มาดูฮะงมเพชรเม็ดงามเม็ดเท่านี้คุณผู้ชมเม็ดเท่านี้เม็ดเท่านี้
แต่เม็ดเท่านี้คือกระหลัดหนึ่งนะ อุ้ยกระหลัดหนึ่งนี้มันก็
มูลค่าตั้งเท่าไหร่ เป็นแสนน่ะคุณ
แต่เม็ดเท่านี้มันตกลงไปในหนองน้ำแบบนี้
เป็นเรานะผมท้อเลย เอาเอาตรงนะ
ถึงแม้ดิฉันอยากจะได้คืนแต่ดิฉันถอดใจอะ เออ
เพชรหนึ่งกระหลัดโอเคมันอยู่บนนิ้วเรามันใหญ่
แต่พอมันอยู่ในหนองน้ำแบบนี้ โอ้โห ยังกับงมเข็มในมหาสมุทร
แต่พี่กู้ภัยงมเจอครับท่าน คุณผู้ชมฮะ ดูนี่ จี้เพชร ค่ะ
หนึ่งกระหลัดแสนสี่เป็นจี้เพชรที่มีความสำคัญต่อเจ้าของเป็นอย่างมากค่ะ
เจ้าของก็คือคุณขวัญทิพย์เกียรติหนองยูงฮะชาวบ้านที่ตำบลค้อเขียว
ตำบลบ้านดุงนะฮะที่ชาวบ้านบ้านค้อเขียวตำบลบ้านดุง
ร้องขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือหน่อย ทีมนักประดาน้ำของอาสากู้ภัยสว่างเมธาบ้านดุง ค่ะ
หรือว่าทีมนักประดาน้ำคำชโนธของอุดรธานีมาถึงลงปฏิบัติการทันที
ถามว่าท้อไหมไม่ท้อครับถามอีกทีพี่ท้อไหมไม่ท้อครับ
เริ่มกัดฟัน ห้าชั่วโมงถามว่าท้อไหมตั้งแต่ห้าโมงเช้า
จนถึงสี่โมงเย็นนะคุณสิบเอ็ดโมงถึงสี่โมงเย็น
นักประดาน้ำเจอแล้วครับคุณจี้เพชรเนี่ยหยิบขึ้นมาแบบนี้
เม็ดยังกับมดน่ะ โดยตอนแรกพากันหมดหวังไปแล้วนะ
ยกเลิกภารกิจไปรอบหนึ่งแต่จู่หนึ่งในทีมประดาน้ำก็
ไม่รู้คิดยังไงลงสักจุดตรงนี้หน่อยหนึ่ง เออ
ลงจุดนี้นิดนึง พอดำลงไปเอ๊ะอะไรมันส่องประกายแวววาวแว๊บแว๊บแว๊บ ค่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ใช่อันนี้ผมเติมไปเองนิดหน่อย ผมเติมไปเอง
เพชรมันคงจมโคนอยู่แหละแต่พี่เขามีวิธีนะ
ในการที่จะหาอะไรนะ คลำหาจนเจอ
ดิฉันว่าทีมพวกประดาน้ำเนี่ยเขาก็จะเข้าใจความรู้สึกแหละ
คนของหายนี่คุณอ่านข่าวนี้คุณมีเบอร์นักประดาน้ำ
ที่ไปดำงมค้นหาไม่ได้ฉันอยากจะเอาเมมติดเอาไว้บ้าง
เผื่ออะไรที่ฉันหายจมลงไปในน้ำ
เพื่อเพชรของคุณตกน้ำตกท่าจะได้เรียกพี่กลุ่มนี้
โอ้โหพี่ครับสุดยอดนะฮะ

เออคือเข้าใจหัวอกของคนที่ของหายแหละเนาะ
ก็อยากจะช่วยจนหาได้เจอแบบนี้

เออ แต่ราคามันไม่ใช่เท่านี้ไง
ราคามันก็เป็นแสนกว่าบาทเนี่ยนะคะ